มาอีกเรื่องหนึ่งบนท้องถนนคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้คือรถเบ้นคันนี้คือเขาเล็งเห็นอยู่แล้วค่ะ
ว่ารถกระบะคันนี้มาด้วยความเร็วจริงเขาก็หลีกทางให้
แต่ปรากฏว่ารถกระบะก็ยังมาชนรถเบนซ์คันนี้จนเสียหลักพุ่งลงข้างทางนะคะ
หลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ก็ขับหนีไปค่ะ
นี่คือกล้องหน้ารถนะคะมันเป็นสภาพนี้เลยคุณผู้ชม
คือเขาวิ่งมาบนแล่นบนบนท้องถนนนะคะ
แล้วจะพบว่ากระบะคันนี้คือตอนแรกก่อนที่จะมาถึงตรงนี้
เขารู้สึกแล้วว่าเหมือนกับมาด้วยความเร็วแล้วเขากระบะพยายามจะแซงตัดหน้าแต่แซงไม่พ้น
สุดท้ายก็ชนรถเบนท์ฝั่งคนขับเบนซ์ต้องหักหลบแล้วสุดท้ายก็เสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง
เนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถเลยนะคะ
รถเบ้นคันนี้เสียหายหนักค่ะแต่ว่าโชคดีที่ไม่เกิดความสูญเสียขึ้น
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นเป็นน้ำหยดหยดหยดอันนั้นคือเครื่องดื่มที่อยู่ในรถนะคะ
ส่วนกระบะคันสีขาวที่ชนเนี่ยก็เสียหลักเหมือนกันแต่ว่า สุดท้ายคนขับก็ขับรถคันนี้หนีไปค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
บนถนนเส้นสุรนารายหน้าสถานตรวจสภาพรถฝั่งตรงข้ามสพจหนครราชสีมาค่ะ
เจ้าของคลิปซึ่งเป็นคนขับรถเบนท์เนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในติ๊กต๊อกนะคะ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถกระบะไม่อยู่แล้ว
แล้วไม่ลงมาดูเลยแม้แต่นิดเดียว เนี่ยค่ะชนเขาจนเสียหลักพุ่งลงข้างทางนะคะ อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะคะ บ่ายสองบ่ายสองโมงของวันต่อมาเนี่ย
คนขับรถกระบะก็เข้ามามอบตัวค่ะบอกว่าเป็นทหารที่หนีไปเนี่ย
เพราะว่าตกใจเขาให้เหตุผลแบบนี้นะคะ
เจ้าของรถเบ้นบอกว่าตอนที่ขับมาเนี่ยเธอพยายามหลบแล้วนะเนี่ย
หลบอีกเลนนึงแล้วแต่ก็ยังขับมาชนรถเธออีก
ไปขอดูกล้องวงจรปิดในจุดใกล้กันเห็นชัดเลยว่า
ช่วงจังหวะเกิดเหตุเนี่ยรถเบ้นของเธอหลบให้รถกระบะแล้วจริง

เนี่ยค่ะส่วนสภาพรถเบนท์ก็เสียหายหนักนะคะ
วันนี้เธอบอกว่ายังหลับไม่สนิทเลย

ใหญ่ในชีวิตนะคะคือคิดคิดวนอยู่ในหัวว่าถ้าวันนั้นเกิดการสูญเสีย
ลูกเธอจะทำยังไงครอบครัวจะอยู่ยังไง
แต่โชคดีที่ปลอดภัยแต่ก็จะขอสู้เต็มที่นะคะ
ตอนนี้ปรึกษาทนายไว้แล้วรอประกันแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่าย
เช็ครถคู่กรณีแล้วไม่มีประกันพรบก็ขาดด้วยค่ะ
ผู้หญิงที่ขับรถเบนท์เยอะเลยนะคะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกทำไมเขาหนีไป

บางคนก็แบบเอ๊ะชนแบบนี้เจตนาชนหรือเปล่าเพราะว่าเขาหักหลบให้แล้ว
ตำแหน่งที่ชนก็น่าคิดน่าสงสัยว่าทำไมถึงชนค่ะ